จะ
คู่กัดสะบัดข่าว

สวัสดีค่ะ

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

ข่าวเสาร์อาทิตย์

ในวันเสาร์แบบนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมนั่งดูอยู่หน้าจอ

มาพูดคุยกันหน่อยสิครับ
วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ

ด้วยการเพิ่มแอปไทยรัฐ

เราจะได้ติดตามข่าวสารกันและที่สำคัญก็คือแชทมานั่นแหละ

ก็จะปรากฏที่หน้าจอแบบฟรี

ใครไม่ได้ดูผ่านหน้าจอทีวีไม่เป็นไรนะครับ

คุณแบบว่าใช้ยูทูปดูทางทีวีก็ได้เหมือนกัน

สะดวกสบายทุกช่องทางเลยนะคะ
วีนะเดี๋ยวฉันก็จะกดเข้าไปดูด้วย
เพื่อคุณผู้ชมแชทเข้ามาพูดคุยก็จะได้คุยกันสดตรงนี้เลยนะคะ
ช่องทางในการพูดคุยมันหลากหลายจริงๆนะ เลือกเอาละกันนะคุณผู้ชมนะติดตามข่าวสารกับเราในวันนี้ไปดูเรื่องหนึ่งหน่อยละกันชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาบอกว่าไม่สบายใจ เจอพวกกลุ่มวัยรุ่น มาป่วนในหมู่บ้าน ค่ะ ค่ะอืม อ่า โอ้

ในหมู่บ้านนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่เหมือนกับว่าไปทะเลาะกับอีกหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นจากต่างหมู่บ้าน

แต่หลายเดือนที่ผ่านมาประมาณสักสี่เดือนกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านมาจุดประทัดคว่างปลาใส่หมู่บ้านนี้
ปัญหาคือเดือดร้อนมากเพราะว่าคนที่เดือดร้อนเป็นใคร
กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านเขาเลยวิงวอนเจ้าหน้าที่มาจัดการทีเถอะครับ
นี่คือแค่บางช่วงบางตอนที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้

กลุ่มคุณเห็นไหม เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เรียนอยู่ระดับมัธยมเอง ค่ะ อู้
ยกพวกตีกันค่ะเนี่ยตีกันไปตีกันมา
แล้วคว่างปลาบางสิ่งบางอย่างมาโดนรถของชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโนอีแน่

ได้รับผลกระทบไปด้วยฮะ
ภาพเหตุการณ์เนี่ยตีกันอยู่แถวไหนอะ
แถวโรงเรียนโตงน้อยคือเป็นโรงเรียนขยายโอกาสฮะ
ก็มีนักเรียนชั้นอนุบาลสองจนถึงม๓
น่ะแถวตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์

ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกัน
คุณนักข่าวเอ้ยปั่นปวนปั่นปวน
เพราะที่เห็นในคลิปไม่ใช่ครั้งแรก
เดือนเข้าไปแล้วกลุ่มวัยรุ่นมาตีกันอย่างนี้
เริ่มตั้งแต่นู้นลอยกระทงที่ผ่านมา
ข้ามปีเลยค่ะ ใช่แล้วฮะ
แล้วพอมีเรื่องมีราวกันไอ้กลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ก็ยกพวกมาสร้างความวุ่นวายที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นประจำ
กลางวันนะขี่รถมอไซค์มาก่อกวน
กลางดึกตีหนึ่งตีสองโยนประทัดใส่อะ โอ้โห
อันนี้นี่เป็นภาพที่เขาบันทึกไว้นะ
ตั้งใจบันทึกเป็นเสียงเอาไว้ให้ได้ยิน

เดี๋ยวลองฟังไปนะว่าเสียงมันดังขนาดไหน เออ
เนี่ย ถ่ายเอาไว้เนี่ยแล้วสักพักมา
น่ะปุ้งปั้งปุ้งปั้งตีหนึ่งตีสอง
น่ากลัว ก็นั่นสิ ใครจะนอนได้

กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุน่าจะมาจากต่างหมู่บ้านแต่ไม่ไกลกันนักหรอก
ทราบว่ามีปัญหากับวัยรุ่นในชุมชน

แต่มาสร้างความวุ่นวายให้กับคนเท่าคนแก่
คุณดูผู้หลักผู้ใหญ่คนเท่าคนแก่โรคประจำตัวเขามีกันทั้งนั้น
แล้วคนนี้อาการก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ

เขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน
เหมือนไปมีเรื่องกับวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
แล้วไอ้วัยรุ่นต่างหมู่บ้านเหมือนบอกว่าแบ็คดี
เพราะว่ามีเด็กชายคนหนึ่ง
ที่เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานของ
หัวคะแนนนักการเมืองในพื้นที่
เป็นหัวโจกของวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
คอยมาปั่นป่วนในหมู่บ้านแห่งนี้

ก็เลยกล้าที่จะมาปั่นป่วนอย่างนี้
ถึงขั้นชาวบ้านไม่อยากเอ่ยชื่อไม่อยากมีปัญหา

ช่วยจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นที

เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เอาเนี่ยบางคนเนี่ย
เหมือนติดเครื่องกระตุ้นหัวใจเหรอ
ใช่เป็นเครื่องไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจ

เขาฝังไว้ข้างในอย่างนั้น นั่นหมายความว่าโอ้โหเนี่ย ค่ะ
อย่างคนนี้สุขภาพเขาก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ
แล้วพอมาเจอเสียงดังรบกวนแบบนี้

นั่นแหละคือสิ่งชาวบ้านที่วิงวอนไป
เป็นเสียงชาวบ้านที่มาบอกเรานักข่าวอีกทีว่า
ให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใครก็ได้ไปตักเตือนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที
ค่ะผมในฐานะมนุษย์ลุงคนหนึ่ง

ชนะก็อยากจะตักเตือนน้องนะ

อยากจะไปล้างแค้นแทนเพื่อนเพราะรักเพื่อนเนี่ย
เห็นมาเยอะแล้ว รักเพื่อนสุดท้ายเพื่อนไม่ได้รักด้วยหรอกนะเพราะใช่ ค่ะ
คดีความมันเกิดขึ้นสุดท้ายต้องรับผิดชอบกันเองนะ

ถ้าจะรักเพื่อนรักให้ถูกทางชวนกันไปทำเรื่องดี
หลานเอ้ยลุงเตือนด้วยความเป็นห่วง
จริงเหมือนจะพูดเล่นแต่นี่คือจริงจัง

ฝากเอาไว้ละกันสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ก็ฝากเตือนทุกคนแหละ
เพราะว่าโจรขโมยมาทุกวิถีทางทุกรูปแบบ
อย่างโจรรายนี้ตีเนียนค่ะ
เดินมาปุ๊บเห็นมอเตอร์ไซคันเป้าหมาย
นั่งคร่อมแล้วก็ไถไถหนีไปเลยค่ะ

ถอยรถออกมาแล้วก็ไถไปเนียน
ดูนะนี่วงลูกศรเอาไว้
ค่ะดูรถมอเตอร์ไซคันเป้าหมายและผู้เกาะเหตุ

ดูดิ ทำทุกอย่างแนบเนียนมาก
เอาหมวกกันน็อกมาที่วางอยู่บริเวณเบาะ
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอย่างใจเย็น

ก็ไม่รู้สิแหมธรรมเนียนไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต
แล้วสักหน่อยนะคะก็คล่อมรถมอเตอร์ไซค์
แล้วถอยออกถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอย

เออ เออแต่ว่าเป็นการเหมือนถีบรถไถรถออกไป
ทำทีเหมือนว่าน้ำมันมันหมดอะ เนี่ยค่ะ
สงสัยอย่างหนึ่งคุณชิสามอไซคันนี้ไม่ได้ล็อกคอไว้ใช่ไหม
ก็นี่ เออถ้าแบบมีล็อกคงล็อกคอเอาไว้น่ะ

แต่ว่าดูจากลักษณะแบบนี้คงไม่น่าจะได้ล็อกคอค่ะ
เป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่ารถคันที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะคะ

ทะเบียนสามขอไข่ต่อเต่าหกสามเจ็ดสามกรุงเทพค่ะ
เจ้าของเนี่ยเขาจอดเอาไว้หน้าร้านค้าส่งเนื้อ
ริมถนนอู่ทองเก้าตะบนปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ

ทำแบบแนบเนียนไม่มีใครเขาสงสัยเลยว่านี่เนี่ยเป็นขโมย
จนกระทั่งเจ้าของรถตัวจริงเขานำคลิปนี้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อช่วยตามหาคนก่อเหตุนะคะ
เจ้าของรถคือนางสาวออนอุมาชัยถาหรือคุณลูกศรค่ะ
คุณลูกศรเนี่ยได้นำคลิปนี้นะคะ
มาโพสต์แล้วก็ไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่
แจ้งความเอาไว้ที่โรงพักเมืองกาญจนบุรี
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนด้วยนะ
เหมือนมาเป็นขบวนการก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ของเธอไป

ซึ่งภาพนี้วงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะคะ
นอกจากนี้คุณลูกศรยังเล่าข้อมูลเพิ่มเติมให้ฟังอีกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยเธอไปซื้อของให้แม่ที่ร้านค้า
แต่วันนั้นนะคุณชนะ รีบร้อนจนลืมล็อกคอรถ นี่ไง ยังไง โอ้โหมันนิดเดียวเองนะ
ก็เลยแบบพลาดไปเลยค่ะแค่ลงไปห้านาทีเท่านั้นเอง
พอกลับออกมาค่ะปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หายไปค่ะ
มีคุณป้าพลเมืองดีนะบอกว่าเอ้า เห็นนะเห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยถีบรถออกไปทางหลังวัดเขาน้อย
ซึ่งมันเป็นแยกที่ออกไปตรงถนนหลักสี่แยกวังสารพีค่ะ
ลักษณะคนร้ายเนี่ยไม่ได้สตาร์ทรถออกไปนะเพราะอาจจะไม่ได้มีกุญแจไง
แค่แบบไม่ล็อกคอแต่ว่า มันเข็นไปแล้วทำทีเหมือนเออรถมันน้ำมันหมดนะ อาศัยว่าพอเข็นไปได้
ก็เข็นไปให้มันสุดใจหูสายตาถูกไหมอีกคนนึงก็คือผู้ชายดักรออยู่แล้วไง
พออยู่ในจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดก็พากันขโมยรถหลบหนีไป
คุณป้าก็เลยพาคุณลูกศรเนี่ยขี่รถตามหาแต่ตามหายังไงก็ไม่เจอค่ะ
คุณลูกศรบอกอีกนะคะว่ารถคันนี้เพิ่งออกมาได้ปีเดียวเองอะคุณชนะคุณผู้ชมเธอก็เลยเสียใจอะ
เลยฝากฝากบอกคนที่ใช้รถเหมือนกันนะว่าอย่าประมาทเลยนะคะ
อย่าประมาทในการที่จะล็อกคอรถคิดว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยไอ้แป๊บเดียวนี่แหละ
ขนาดว่าไม่ได้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะ

ภาพวงจรปิดบันทึกภาพรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเอาไว้
ใครเห็นรถใครเห็นคนร้ายก็ช่วยแจ้งตำรวจที่กาญจนบุรีเขาด้วยนะคะ
คิดว่าหลักฐานมีแบบเนี้ยก็คงจะตามตัวไม่ยากแหละนะคะย้ำเตือนกันเนอะ
เรื่องของการขับรถขับราเนี่ยต้องระมัดระวังจริง
จริงไอ้ที่บอกว่านิดเดียวนิดเดียวเนี่ย
ประมาทไม่ได้เลยจริงอย่างเช่นเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับขับรถถอยเข้าซองเรียบร้อย แล้วก็เตรียมจะเอา ค่ะ
ผ้าม่านเนี่ยมาติดเอาไว้ด้านหน้ารถบังแดด แต่ในช่วงวินาทีนั้นน่ะ บังแดด
ดันสตาร์ทรถทิ้งไว้พลาดครับเหมือนกับว่ามือไปเข้าเกียร์โดยไม่ได้ตั้งใจ
อืมถอยไปชนก็เกิดอุบัติเหตุแล้วค่ะกลายเป็นว่าสติเนี่ยโอ้โห
มันหลุดไปแล้วไง กลายเป็นว่าถอยอย่างเดียวไม่พอ ตะเลิงไปแล้ว
รถพุ่งไปข้างหน้าอีกครับ อุ้ย
โอ้โห ดูเอาสิ ดูแต่เริ่มต้นกันเลยคุณชิสาคุณผู้ชม น่าตกใจนะคะ
มาค่ะ มาแบบปกติฮะรถเก๋งคันนี้ครับอะ
ถอยรถเข้าซองเตรียมเก็บเข้าที่ ไม่น่ามีอะไรหรอกครับ ค่ะ
ถอยช้าช้าดูไม่ได้รวดเร็วเร่งรีบอะไร ถูกต้องฮะ
แต่เมื่อถอยเข้าที่เข้าซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในช่วงเวลานั้นคาดว่านะและน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็คือสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้มีการเปิดประตูเห็นไหม
ตรงที่คนขับที่นั่งคนขับเปิดประตูทิ้งไว้ด้วย
แล้วในช่วงเวลานั้นแหละครับก็กำลังจะเอาผ้าม่านที่เอาไว้บังแดดเนี่ย
เอามาติดไว้หน้ารถก็จอดกลางแดดนะเนาะ

ช่วงนี้นี่แหละครับคุณสังเกตแล้วรถมันเริ่มมีการขยับเล็กน้อย
หมุนล้อฟรีเลยเห็นไหม จนมันไปต่อไม่ได้อะ แล้วสักพักยังไง เนี่ยไปข้างหน้าอีก แล้วพุ่งใส่มอเตอร์ไซค์ก่อนไม่พอ โอ้โหอย่างแรงนะ เออ อ้าว เอ้า
ใส่เสาเลยค่ะ อุ้ยแล้วคนก็วิ่งกระเจิดกระเจิงเลยนะ เสาตรงนั้นมีคนอยู่ด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ไปดูกันหน่อยที่เกิดเหตุฮะตรงบริเวณสนามกีฬากลางจิระนครที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บนะคุณชิสา
เป็นแรงงานชาวเมียนมาเจ็บไปหนึ่งคนถูกชนจนขาหักครับ ขาหักเลยฮะ
รถเก๋งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะฮะรถเก๋งพังเสียหายเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเนอะ โอ้ โหท้ายก็ยับหน้าก็ พัง เนี่ยสภาพเป็นแบบ นี้ เออ
เอาไปถามคนขับหน่อยเป็นยังไงบ้าง ชื่อว่านางธัญพรอายุ หกสิบเก้า ปีบาดเจ็บเล็กน้อย ค่ะ
ตอนชนนั่นแหละบาดเจ็บตอนที่รถพุ่งชนไปข้างหน้าชนกับ เสาอะ
เออก็อย่างแรงเพราะว่าตอนที่พุ่งไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ตัวม่านกันแดดก็บังอยู่ไง มองไม่ เห็นไง มองไม่เห็นหรอกครับ
แต่ยังเคราะห์ดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยเพราะว่ายังมีถุงลมนิรภัยมาทำงานพอดี
โอ้โห ไปสอบถามคนแถวนั้นนายประสิทธิ์เอียดแก้วตำแหน่งสันทนาการเทศบาลนครหาดใหญ่
ทราบว่าผู้หญิงคนที่ขับรถเก่งเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มลีลาศผู้สูงอายุ
คาดว่ามือมือไปโดนเกียร์เดี๋ยวให้ดูภาพตรงนั้นอีกทีนะตอนที่เกิดเหตุอะ
ตอนที่เธอจอดแล้วเนี่ยคาดว่ามือไปโดนเกียร์
อืมเริ่มต้นจากการที่รถมันถอยหลังก่อนอะเห็นไหมเห็นไหมเข้าไปแล้ว
เหมือนลงมาดูว่าจอดตรงหรือเปล่าแล้วพยายามจะแบบเออเข้าไปจัดการอะไรสักอย่างภายในรถแล้วก็มือ
นี่อาจจะเป็นช่วงนี้แหละที่กำลังเอาผ้าม่านมาบังไว้ข้างหน้าเนี่ย
ไปโดนเกียร์ถอยหลังแล้วด้วยความที่ว่าอาจจะตกใจ
ก็เลยจะพยายามเอารถออกมาข้างหน้าแล้วด้วยการดันเกียร์ไปข้างหน้า
กลายเป็นว่าพุ่งไปอีก อะไปดูเรื่องของการบาดเจ็บกันหน่อยนะครับ โอ้โห
คนงานที่บาดเจ็บที่ผมเล่าให้ฟังว่าขาหักไปคนนึงเนี่ย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะค่ารักษาสองแสนเลยนะคุณชิสา
แล้วคนงานคนนั้นต้องหยุดงานเลยเอาก็บาดเจ็บนี่ใช่ไหมล่ะ ขาหักค่ะ
หลังจากนี้คงต้องมีจ่ายทั้งค่าทำกายภาพบำบัด
ค่าเยียวยาที่ต้องหยุดงานอีกอุทาหรณ์จริงๆนะคุณผู้ชมนะค่ะ
เรื่องของเรื่องถ้าเกิดว่ารถมันจอดสนิทแล้ว
ถ้าคุณจะทำธุระอะไรในรถ เป็นไปได้นะ ค่ะ
ดับเครื่องดีกว่านะแต่ผมเข้าใจแหละที่ยังเปิดเครื่องอยู่เพราะว่า
มันร้อนแอร์มันจะได้ยังมีทำงานอยู่ไง
ก็เข้าใจอะค่ะแต่ถ้าเกิดเนี่ยมันเกิดเป็นอุบัติเหตุมาแบบนี้
มันไม่คุ้มจริงจริงอะจริงอืม
ฝากเตือนกันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามโดยเฉพาะผู้สูงอายุถ้าขับรถแล้ว
อาจจะเกิดโอกาสเสี่ยงแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่ไทยรัฐนิวโชว์ได้เล่าไปละ
เมื่อคืนนี้วันนี้เรามีความคืบหน้าเกี่ยวกับจอราเข้ จราเข้ทำไม
ใจนะคะเพราะว่าตอนนี้ เหมือนกับว่ายังหาไม่เจอแต่คืบหน้า

เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังแบบนี้

จุดที่จราเข้หลุดลงแม่น้ำปิงเนี่ย
ตะบนหูกวางอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
แม่น้ำปิงเดี๋ยวมันไหลมารวมกัน
ปิงวังยมนา เจ้าพระยาโอ้ยมันต้องเอาให้ได้ต้องจับไม่ได้นะ เออมาที่เจ้าพระยา เออ
คือตอนนี้มันหลุดหนีไปค่ะเหตุการณ์ก็คือว่าเจ้าของเนี่ยนะคะ
เจ้าของเป็นคณะการแสดงรถเร่คณะช้างน้อยแสนรู้โชว์ปันสุข
เขาจะเร่โชว์ไปทั่วประเทศนะคะแล้วเขามาปักหลักอยู่ที่วัดหูกวาง
พอแสดงเสร็จเรียบร้อยตกกลางคืนก็นอนพักผ่อนกันใช่ไหม
คนในคณะก็แยกย้ายกันนอน ส่วนสัตว์ที่แสดงเนี่ยก็นำมาขังเอาไว้ในรถหกล้อ ครับ
จุดที่ห่างจากริมแม่น้ำปิงแค่ห้าสิบเมตร

ตัวนึงเนี่ยนะคะมันหลุดออกไปช่วงประมาณตีสาม

แล้วตัวนี้ความยาวสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ

ถ้าเทียบกับคนนี่คือโอ้โหใหญ่กว่าคนสองเท่านะ

เขาเลยคาดว่ามันลงแม่น้ำปิงนี่แหละ

พอจราเข้หายไปเจ้าของก็ออก ตามหากัน ว้าย
อันนี้เพื่อนมันนะ อันนี้เพื่อนมันที่อยู่ในในรถที่ขังไว้
เลยไปถามเพื่อนมัน ว่าเป็นไงเห็นไหม
เห็นเหตุการณ์ไหม ไอ้ตัวที่หายไปอะ มันก็บอกว่าเห็นเห็นมันชวนเราไปด้วย
แต่มันไม่ไป เอามันรักละครสัตว์ที่นี่ มันเลยปล่อยเพื่อนไป เออเพราะว่า
ไม่คิดจะห้ามเพื่อนเลยเหรอ ห้ามแล้วแต่เพื่อนไม่ฟัง
เออเนี่ยไงสุดท้ายอะ เป็นเหตุการณ์แบบที่หลายคนเนี่ยกลัว
แล้วตัวใหญ่ประมาณนี้คุณผู้ชม น่ากลัวนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะมันเป็นจราเข้เลี้ยงที่ใช้ในการแสดงมันก็จะมีความเชื่อฟังส่วนหนึ่ง
แต่ตัวนั้นเนี่ยมันหลบหนีไปเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามเร่งตามหากันอยู่
ชาวบ้านในพื้นที่พอรู้ข่าวก็โอ้โหหวาดภาวะกันใหญ่
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมีทั้งเด็กทั้งเยาวชนสัตว์เลี้ยง
ชาวบ้านที่ไปหาปลงหาปลาแถวนั้นก็อยู่กันเยอะ
นี่แหละสำคัญชาวบ้านส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพคือทำประมงน้ำจืด

นี่ไงเอ้านายบุญช่วยเจ้าของจราเข้ค่ะ
ก็เลยให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์นักข่าวเรา

ตั้งแต่ทราบว่าจราเข้หายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
พยายามระดมค้นหาเต็มที่
เอ้าแล้วมีข้อมูลอะไรอีกที่อยากจะบอกพวกเรา
ที่สี่ ผมว่าจะเข้ามาที่อำเภอบรรพฤษนี่แหละว่า
แจ้งเจ้าหน้าที่เขา ไม่กลัวเป็นอันตรายเลยครับทำไมไม่แจ้งเลยอะครับ ก็กลัวถามว่ากลัวไหมที่บ้านผมก็หลุดเขาเลี้ยงไว้
ของเพื่อนผมก็หลุดสามตัวที่บ้านผมนะชัยภูมิน่ะ
ก็ว่ายน้ำเล่นอยู่แถวบ้านไม่เห็นเป็นอะไร
แบบนี้สบายใจแล้วครับพี่ พี่ จระเข้หลุดไม่ใช่หมาแมวหลุดค่ะพี่คะ ไม่ได้สิครับ โอ้พี่บอกว่าอะไรนะเลี้ยงเป็นร้อยตัว แถวบ้านพี่อะไรชัยภูมิ หลุดไปสามสี่ตัวก็ว่ายน้ำได้สบายใจโอเค มันคนละเคสกันครับ พี่ เออ เออโอ้ยพี่ เดี๋ยวก่อน คือคือในมุมของพี่
เขาที่เขาอาจจะคุ้นเคยกับจระเข้อาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ชาวบ้านเนี่ยค่ะ ไม่คุ้นเขาก็ต้องกลัวนะพี่นะ เนี่ยไงเจ้าหน้าที่ประมงก็เลยแจ้งความเอาผิดกับ อะเข้าใจเขา เออไม่คุ้นนะ เออ
ไม่แจ้งการเคลื่อนย้ายจระเข้เป็น ข้อหาเป็นความผิด ใช่ก็เลย อาต้องมี การแจ้ง เป็นลายลักษณ์อักษร
มีการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายไป

ซึ่งสำหรับการค้นหาจราเข้นี่นะ

ล่าสุดเหมือนมีข่าวออกมาแล้วนี่
เจ้าหน้าที่ก็เร่งมือเต็มที่นะ
ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการจับจราเข้

เขาก็ยุติตอนเที่ยงคืนเพราะน้ำมันไหลแรง

มีภาพว่าเหมือนเจอแล้ว

อยู่แถวนี้แหละไม่ได้ห่างไกลไปมากเท่าไหร่
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจับมาได้แล้วหรือยัง
ยังไม่รู้ถึงความคืบหน้ามัน

แต่เหมือนมีภาพมามีข่าวแววมา

ดูคืนนี้นะคะว่าใช่เจ้าตัวนี้หรือเปล่า
อย่างน้อยชาวบ้านจะได้สบายอกสบายใจ

วงการสงฆ์จริงไม่อยากเล่าหรอกนะ

ไม่เคารพในเรื่องของศาสนาพุทธ

ถ้าประพฤติไม่ดีเราก็ต้องเล่ากัน
เพราะว่าชาวพุทธก็จะได้สบายใจ

ที่ลำปางฮะเขาบอกว่าชาวบ้านไปเจอกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง

ปัญหามันอยู่ที่ว่าในกลิ่น

แล้วพระสงฆ์รูปนั้นดูท่าทางจะเมา

จะได้ขึ้นพาขึ้นรถเนี่ย ไม่ใช่ว่า

ส่งนะ เดี๋ยวไปซื้อไปไปซื้อหน่อยนี่ ครับผม
จุแบบว่าอย่าเอ็ดไป
แบบนั้นนะฮะส่งสัญญาณแบบนั้นให้กับเจ้าหน้าที่

มันเกิดแถวริมถนนสาย
เสริมงามเกาะคาเขต

เสริมงามจังหวัดลำปางฮะ
ผู้ที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ให้ข้อมูลว่าช่วงบ่ายสามนะ

ได้รับบาดเจ็บก็เลยจอดรถเพื่อให้การช่วยเหลือ
แต่ในช่วงที่จอดรถให้การช่วยเหลือเนี่ยไปเจอกับพระรูปนี้

ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพระรูปนี้ที
ตำรวจมาถึงขอตรวจค้นย่ามพระก่อน
เอาล่ะไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ตัวพระเองยอมฮะ จู่จู่
แต่ยอมรับนะค่ะไปโก๊งยาดองมาโอ้แค่สามเป๊กอุ้ย
แค่สามเป๊กจะครึ่งเป๊กก็ไม่ได้แล้วค่ะ
ท่านก็บอกว่าเพื่อให้เลือดมันสูบฉีด

ก็เลยให้ชายวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยนะฮะ

แต่ระหว่างทางดันมันเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
เอาเอาเบื้องต้นตรวจสอบปัสสาวะแล้วด้วยนะ
ไม่พบสารเสพติดแต่ก็มีรายงานว่าลูกศิษย์มารับตัวพระกลับวัดไปแล้ว
กลับไปไหนล่ะน่าจะต้องไปไปสอบสวนสังขยนากันหน่อย
ใช่ไหมล่ะ ถ้าครองสมณเพศเป็นพระแบบนี้

เครื่องดื่มสุลงสุรามมันไม่ได้นะยังไงก็ไม่ได้
จะอ้างว่าเป็นยงเป็นยามันก็ไม่ใช่อะ
เนี่ยค่ะเราถึงต้องมาบอกเล่ากันนะคะกับเรื่องราวที่อาจจะไม่เหมาะไม่ควร
อะพักเรื่องเครียด เปลี่ยน เปลี่ยนฟิลกันหน่อยคุณชนะ
อะไปหาของดีของอร่อยทานกันดีกว่าเขาว่ากันว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยอัดแน่น
เพราะว่าทานได้แบบเต็มคาราเบลเขาขายแบบบุฟเฟ่ อะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วง เหรอ

บอกร้านนี้เด็ดมาก คอไก่ โอ้โห

ไม่พอหาเลือดอยากกินเลือด
ตักเอาอย่างนี้เต็มทัพพีเลยนะ เต็ม

แล้วที่สำคัญพริกต้องมามะระต้องมี

เขาขายเป็นบุฟเฟ่ก็จริงแต่ไม่จำเป็นต้องใส่พริกเยอะเป็นบุฟเฟ่นะถ้าคุณไม่ถนัดเผ็ดอะ

บอกไว้ก่อนว่าพริกเขาเผ็ดมาก

ขายยังไงขายยังไงราคาเริ่มต้นสี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ริมนาอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
ขอบคุณภาพนี้นะ จากคุณคนนี้รีวิวได้อย่างยอดเยี่ยม ค่ะ โอ้โห
หรือใครอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ไปตามพิกัดนั้นเลย
กินหมดเลยอะ ดูชามนั้นดูเผ็ดมาก เออแล้วแบบ เออเอ้าของ
ชอบผมชอบใครถนัดก็จัดไปเลยนะคะ
ส่วนใครอยากจะติดตามพี่ดาวไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนดีๆแล้วก็มามามาทางนี้เลยค่ะ
วันนี้พี่ดาวจะพาเราไปดูการทำดอกไม้ให้มันเข้ากับช่วงเดือนแห่งความรักหน่อย ดีครับ
ดอกไม้ที่ว่าจะทำจากอะไรแบบไหนกันบ้างและกระบวนการยากหรือเปล่า
ติดตามกับพี่ดาวสุภาษาราในช่วง ชุมชนต้องแชร์
สวีดัสสวัสดีค่ะ เจอดาวสุภัสรามหาคามินที่ไหนสนุกสนานที่นั่น แน่นอน
วันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยที่วิสาหกิจชุมชนบ้านกรดอำเภอบางปะกง
จังหวัดพระนครศรีอยุธ
ย เฮ้ยไม่ใช่มั้งบางปะกงมันอยู่ฉะเชิงเทรานู่น อ๋อ

เขาบอกว่าที่นี่มีของดีค่ะคือไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ
เพราะจะมาถามคนในชุมชน
โอ้ยมาแล้วพี่พี่จิตรนา
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ฮะ อ่า ก็คือที่นี่มี วิสาหกิจชุมชน

ค่ะ ชุมชนก็อยู่แถวแถวนี้ค่ะ

เดี๋ยวพี่เอาดอกไม้ไปง้อ ไม่รัก

ว้ายคุณดาวสวัสดีค่ะ
พี่เอาดอกไม้มาง้อน้องดาวแล้วค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะของดี

อุ้ยมองเหมือนจริง นี่ไม่ใช่ดอกไม้จริงๆไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นดอกไม้อ่าจากต้นสโหนหางไก่ของตำบลบ้านกรด
ก็คือมีการส่งออกได้แล้ว
งั้นแสดงว่าวันนี้หนูจะได้เรียนรู้วิธีการทำดอกไม้สวยๆที่เหมือนจริงมาก

โอเคค่ะอันอันนี้หนูขอจับหน่อยโอ้ยขอบคุณนะคะที่เอามางอและสวยมากเลย
จินตนานี่ตั้งใจมาเรียนรู้เลยนะวันนี้และยิ่งเห็นดอกสวยๆแบบเนี้ย

อันนี้ก็คือต้นสโหน่หางไก่
อย่าบอกนะว่า ดอกไม้สวยๆเนี่ยมาจากแท่งกระบอกแท่งเนี้ย
ใช่ค่ะมาจากกระบอกแท่งนี้เลย
เอามายังไงคะเนี่ยแล้วต้องผ่านขั้นตอนอะไร
พี่ไปซื้อมาจากปลาจีน ซื้อมาทีนึงก็จำนวนมากอยู่ แล้วก็เอามาตากที่บ้านกดนี้ก็ประมาณ ห้า วัน
และข้างในเขามีคุณสมบัติยังไงคะ
ข้างในเนี่ยพอเราฟั่นเสร็จแล้วตามที่บริษัทสั่งก็คืออย่างมุสั่งเจ็ดเส้น

อันนี้คือตัววัดใช่ไหมคะเก้า ใช่ค่ะเก้าเซน
นะ แล้วทำอะไรต่อคะทีนี้
ก็เราก็จะไปดูวิธีการปอกเปลือก
เปลือกข้างนอกเป็นสีน้ำตาลข้างในจะเป็นเนื้อสีขาว
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปอกเปลือกกันเลยค่ะ
ใครจะสอนหนูได้นะ อ๋อ พี่ติ๋ม ชื่อจริงก็คือชื่อบังออน
พี่ติ๋มสวัสดีค่ะ
ติ๋มทำไวขนาดนี้ก็ต้องชมหน่อยละค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนอะไรนะคะ พี่ติ๋ม ขั้นตอนการปอกเปลือกค่ะ
ปอกเปลือกแล้วความบางความหนาเนี่ยต้องต้องยังไงบ้างคะ

ห้ามเข้าเนื้อเยอะใช่ไหมคะ ลอง ใช่ค่ะลองไหมคะ
แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะคะคือมีดบันบาดแล้วมันจะคมมาก

ปอกเป็นมะม่วงแล้วกันนะคะอย่างนั้นอะ
ให้ดูด้านนี้คือความยับเยินด้านนี้คือความชำนาญ
ต้องเนียนแบบนี้ถึงจะเอาไปทำดอกไม้ต่อได้

แล้วแล้วอย่างนี้ ล่ะคะ อย่างนี้ น่าจะทิ้งนะคะ อันนี้ค่ะ น่าจะทิ้งค่ะ มันไม่ได้ค่ะ อันนี้โอเคค่ะ ทิ้ง ทิ้งน่าจะทิ้งอ๋อ เอ๊
แล้วหนูเห็นที่ปอกเสร็จแล้ว ทิ้งหรือว่าเอาไปทำอะไรได้คะ เอาไปทำดอกไม้ได้ค่ะ
เหรองั้นแสดงว่าของหนูที่ที่ตัดเหลือๆนี่ทิ้งอีกแล้วเหรอ อันนี้คือทิ้งอย่างเดียวค่ะค่ะ
เขาได้ได้สวยๆเนียนๆแบบนี้แล้วไปทำอะไรต่อคะ มาทำเป็นแผ่นเนี่ยค่ะ
เพื่อจะไปทำดอกค่ะ ยังจะใช้วิธีเดิมอีกเหรอคะ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่น่าช่วยอะไรได้แล้วล่ะค่ะพอทำเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วไปขั้นตอนไหนต่อ
ขั้นตอนคือการไปทำกลีบแล้วก็ไปย้อมค่ะ งั้นหนูข้ามดีกว่าแบบนี้หนูไม่น่าทำได้หนูไปย้อมดีกว่า
เคค่ะไปย้อมแมวขายค่ะไปย้อมแมวขายค่ะ
สองดอกแล้วนะคะเดี๋ยวดูปล่อยให้พี่อยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะนอนนะคะ
มอ้าวน้องดาวไปไหนคะ?
มาช่วยพี่ขนของหน่อยค่ะ พี่จะพาไปย้อมสีค่ะ ใช่ค่ะ อ่าค่ะ น้องดาวช่วยพี่ถือของด้วยค่ะ หนูจะไปย้อมสีกับพี่ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งย้อมสีกันค่ะ อ๋อหนู หนูไปด้วยนะ ใช่ใช่ค่ะช่วยถือของด้วยนะ ค่ะ ไปค่ะ นั่งเลยค่ะ พี่อูสีที่เอามาใช้นี่สีอะไรคะ อ๋อเขาเรียกสี
นอกค่ะ เสนอกนอกนอกนอกเขตเทศบาลเรานี่เหรอคะ?

อ๋ออ่าคือสีนอกอะ

อันนี้พี่จะตัดกุหลาบนะคะ
ก็จะตัดแบบนี้
เหมือนเกือบจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะ
นะเดี๋ยวหนูลองหนูลองหน่อยเห็น
เห็นพี่อู๋ตัดช่วงนี้มีเทคนิคอะไรคะพี่อู๋

เก็บหน้าไว้ปาดเหงื่อดีกว่านะคะ

จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่ม

ขั้นตอนต่อไปต้องไปตากแน่นอนเลยค่ะ

อยุธยาก็พอค่ะ บางปะอินก็พอค่ะ

หมายถึงว่าไปตากแดดพี่อู
ค่ะ ตากแดดที่บางปะอินค่ะ

พอตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปไหนคะ?

แล้วก็พี่ก็จะไปจับดอกเดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันค่ะ

คุณผู้ชมคะการมาบุกมาตะลุยที่ชุมชนแห่ง

โอ้ยพูดไปเรื่อยไปเปื่อยหัวจะปวดเนี้ยหัวจะปวดทุกเทปที่มาด้วยเลย
เออคุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วหลายขั้นตอนค่ะ
ควันปอกและนี่ชุบสีตากแห้งเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็ได้เวลาแสดงฝีมือในการประดิษฐ์ของดิฉันแล้วค่ะ

ชุมชนต้องแชร์
วันนี้ลาไปก่อนชีวิตดับสวัสดีค่ะ
จากดอกกุหลาบแสนสวยมาเป็นดอกลาบิเยอร์

เยลลี่
โอ้ย เยอะบิล่า
ค่ะ โอ้ โห
จะบอกเลยนะว่าช่วงนี้หลายคนติดอกติดใจ

พรุ่งนี้นะอดใจร้อนแป๊บเดียว
แล้วจะได้ดูว่าดอกไม้เนี่ยจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ

ดูความน่ารักของเด็กน้องหนู

ถ้าพูดถึงเด็กก็ต้องพูดถึงหัวหน้าแก๊ง

วันนี้เขามาโชว์ร้องเพลงอย่างเดียวไม่พอ

สบัดข่าวเด็ก อะ

เรื่องของเรื่องน้องคนนี้เขาคงจะเป็น

ของนักร้องนำวงนี้จริง

และนี่คือโอกาสที่ดีของน้องหนู
ที่จะได้ใกล้ชิดหัวหน้าแก๊ง

เรียกได้ว่ามือหนึ่งถือไมค์

อุ้มโอบน้องเขาไว้
ตรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย

มิติใหม่ของการเล่นคอนเสิร์ต เรียก
เป็นคอนเสิร์ตแบบร็อกด้วย

แล้วดูข้างหน้าที่โยกอยู่นะ
ตรงหน้าลำโพงเนี่ยโหมันสุดไปเลย

ขอบคุณภาพนี้ก่อนจาก TikTok ของคุณลีฟมาร์คอโลน Official ครับ
เป็นศิลปินนะจะต้องดูแลแฟนคลับให้ดีทำให้เขาประทับใจ

เนี่ยอย่างนี้เลยสุดยอดไปเลยนะ
ส่วนเรื่องของกีฬาสีก็เป็นวันแห่งความสุขของน้องหนู
แต่บางคนบอกเลยว่าเครียดนะเครียดกับการแข่งขัน
เครียดขนาดไหนแล้วการแข่งขันนี้จะชนะหรือไม่ไปดูค่ะ
ว้าว
เฮ้ย ชนะแล้ว เย้

ต้องร้องเพลงนี้เลยให้ เข้ากับชัยชนะ ใช่

ดูแบบเครียดอะ จะไหวไหม

เออต้องขอดมยาก่อนยาดมก่อนนะ
เออคุณแม่กองชงกองเชียร์อะไรนะมาดูสิ
มานวดมาตบไหล่มาเชียร์แบบเอา

เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าทีมเลยนะ
ใช่เนี่ยค่ะนำขบวนเพื่อนเลยนะคะ
สุดท้ายค่ะต้องบอกว่าความพยายาม
ความตั้งใจและความฮึดสู้เป็นผล
ก็เลยทำให้ทีมของน้องคนนี้ชนะไปเลย

คุณผู้ชมฮะเราไม่อยากให้พลาดกับกิจกรรมดีนะ
จะได้ไปเสริมดวงเสริมชะตากัน
กับรายการคชภาพาไปมู

กับรายการข้าชภาพาไปมูเนี่ยเขามีกิจ
กรรมดีนะให้สายมูไปร่วมสนุกเป็นหนึ่ง
ตามรอยแรงศรัทธากับพี่มดดำคชภาไง
แล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษณนครหลวงเวียงจันทร์
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ
วิธีการร่วมสนุกง่ายเลยนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมรับชมรายการ
คชาพาพาไปมูในวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์และสี่มีนาคม
เวลาห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะจะมีคำถามและคำตอบอยู่ในรายการนั่นแหละ
เมื่อคุณดูรายการแล้วคุณก็จำคำตอบแล้วไปตอบคำถาม
ใต้โพสต์กิจกรรมคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์
เมื่อคุณตอบแล้วอย่าลืมค่ะแท็กเพื่อนหนึ่งคนที่อยากชวนไปด้วย

ดังนั้นค่ะทำให้ถูกต้องและที่สำคัญผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้
ก็คือจะต้องตอบถูกเป็นลำดับที่สี่ร้อย
อาศัยดวงล้วนอาศัยความสามารถด้วยส่วนหนึ่ง
คุณจะไปนั่งไล่นับคอมเมนต์ก็ไม่ได้
เพราะแต่ละคอมเมนต์ถูกผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ต้องดูกันตรงนี้แหละวัดดวงกันไปเลย
ใครร่วมกิจกรรมนี้ก็รอลุ้นว่าเป็นผู้โชคดีกันหรือไม่
ผมบอกเลยนะรายการนี้ไปที่ไหนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใด

แล้วหลายคนก็เปรี้ยงปังด้วยเช่นกัน

พักกันอีกแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน

คุณเคยเป็นไหมอยากกินอะไรแล้วมันต้องกินให้ได้

เพราะฉะนั้นลำบากแค่ไหนก็ต้องทำ

โอ้โห

เนี่ยแล้วลูกมะละกอมันหล่นใส่หัวแบบนี้

ได้มะละกอไหม อ้าวจะตอบว่า

เออจริงด้วยแล้วไม่มีใครช่วยด้วยนะ
นั่นดิ สรุปแล้วได้กินส้มตำปะเนี่ยเออ

อุตส่าห์ทุ่มเทขนาดนี้ได้กินเถอะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะที่ส่งข้อความมาทุกช่องทางเลยนะ

ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ